ปิดเทอมนะครับก็มีหนุ่มนักศึกษา
กลุ่มหนึ่งเขาก็ชวนกันไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำกันนะก็
ท้ากันเนี่ยเดี๋ยวไหว้ข้ามไปฝั่งนั้นกันแล้วกัน

หมดแรงไปไหว้ไม่ถึงฝั่งไม่ทันเพื่อนก็จมน้ำหายไป
ก็ต้องให้นักประดาน้ำไปช่วยงม
สุดท้ายก็กลายเป็นศพเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณแพรร้านอาหารริมฝั่งแม่น้ำมูลนะฮะ
ที่ตำบลครูซอดอำเภอเมืองศรีสะเกด
คนที่จมน้ำเสียชีวิตก็คือนายวัชรพล ตายูเคนอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ
ซึ่งเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ก่อนเกิดเหตุนายวัชรพลพร้อมกับเพื่อนกว่าสิบคน
ชวนการเดินทางมาเล่นน้ำที่แพร่ร้านอาหารแห่งนี้ครับ
เนื่องจากเป็นช่วงปิดภาคเรียนแล้วก็อากาศร้อน

ก็มีการเปิดให้บริการประชาชนกับนักท่องเที่ยว
ทานอาหารแล้วก็ว่ายน้ำกันได้นะครับ
จากนั้นเพื่อนก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำมูลกัน

เพื่อนอีกสองคนก็เปลี่ยนชุดกางเกงขาสั้น
ส่วนนายวัชรพลนั้นสวมกางเกงยีนอยู่ครับ
แล้วใส่กางเกงยีนว่ายน้ำอะฮะ
แข่งกันพอไปถึงตรงกลางแม่น้ำ
วัชรพลเหนื่อยครับหมดแรง
ตะโกนขอให้เพื่อนช่วยแต่ด้วยความเหนื่อยครับ

แต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะตัวเองก็เหนื่อยเหมือนกัน
แต่ว่าวัชรพลนั้นรูปร่างใหญ่กว่า
ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยเพื่อนก็ช่วยกันไม่ได้
ร่างของวัชรพลจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
จากน้ำมันลึกมากแล้วมันก็กว้างมาก
จากฝั่งหนึ่งไปถึงฝั่งนึงเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปแจ้ง
ให้ทางด้านของกู้ภัยนักประดาน้ำลงไปงมค้นหา

เพื่อนนั่งรุ้นกันร้องไห้ร้องห่มกันไป

ญาติก็ไม่ติดใจเรื่องของสาเหตุการตาย
ก็มอบศพให้ญาตินั้นกลับไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
ตำรวจก็แจ้งขอความร่วมมือ
ไปยังกลุ่มเด็กเยาวชนช่วงนี้ปิดเทอมปิดพักเรียนเนี่ย
ชอบไปเล่นน้ำกันอากาศมันก็ร้อน นะฮะ ค่ะ
อย่าเสี่ยงคือแบบคืออย่าคึกขนองอะ
ถ้าไม่พร้อมถ้าไม่ไหวก็อย่าไปอะไรแบบนี้กันนะฮะ
แล้วก็ขอให้อยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอย่างใกล้ชิด
อืมนะมีเด็กจมน้ำมีคนจมน้ำตายกันบ่อยนะครับ
ระวังกันด้วยและที่สำคัญเราไม่ควรใส่กางเกงยีนว่ายน้ำ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือมันไม่ใช่ชุดสำหรับการว่ายน้ำอยู่แล้วด้วย

ทำไมฝรั่งเขาถึงแค่ถอดเสื้อผ้ากันอะ
เพราะมันมีโอกาสเกิดเหตุแบบนี้แหละค่ะ
มันถึงได้มีการคิดค้นชุดว่ายน้ำขึ้นนะคุณผู้ชมรวมถึง
จริงแล้วถ้าอยากเล่นน้ำเราก็ไม่ว่านะ

ติดเอาไว้นี่แหละการมีชูชีพไม่ได้แปลว่าเราไม่เจ๋งนะคะ
มันคือเครื่องป้องกันเวลาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้